แล้วเดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของน้องหมูป่า

อ๋อหมูป่าร้องไงนะ
คุณเหมือนมากเลยเพราะว่าดิฉันจะพาไปดูหมูป่าแม่น้ำแดง
เดี๋ยวเคยได้ยินแต่หมูแดง

อันนี้คือหมูป่าแม่น้ำแดงจริงนะคุณผู้ชม
ไปดูซิว่าโฉมหน้าค่าตาของเจ้าหมูป่าแม่น้ำแดง
เป็นแบบไหนหน้าเหมือนคุณชนะหรือเปล่าคะ
เหมือนนะคุณ เหมือนจริงๆอะ นี่ผมคงจะมีความเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
น่าจะเป็นญาติพี่น้องกันที่พัดพลาด
ชุดสีหน้าท่าทางเหมือนมาก วันนี้คุณเหมือนมากเลยอะ
คุณทำได้เหมือนมากมีความสามารถพิเศษ
ที่เรียนแบบสัตว์ได้หลายชนิด

อารมณ์มันเหมือนหมูใส่หน้ากาก
หรือว่ามันเป็นหน้ากากที่ป้องกันฝุ่น
เออดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณคิดได้ยังไง
ไปดูความน่ารักของเจ้าหมูป่าแม่น้ำแดงกันดีกว่านะคะ
พาไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี

มันก็คือหมูนะแต่ว่าเป็นหมูชนิดหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งนะคะ
ลักษณะเป็นหมูที่มีขนค่อนข้างยาว

จมูกมันจะยื่นยาวออกมาแบบที่เห็นมันจะยาวกว่าหมูทั่วไป
แก้มแล้วกรามจะมีสีอ่อนสีจางล้อมรอบอยู่

ก็จะมีลักษณะคล้ายคุณชนะใส่หน้ากาก
ไม่เกี่ยวอะไรกับผมมันเหมือนหมูใส่หน้ากาก
ไม่ใช่เหมือนคุณชนะใส่หน้ากาก

คือหมูหมูป่าแม่น้ำแดงเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสัตว์มงคลของชาวจีนนะ
แล้วก็เป็นของขวัญต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ด้วย
จากคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีแล้ว
จะได้ชมความน่ารักของเจ้าหมูป่าแล้ว
สวนสัตว์เขายังมีการจัดงานต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนี้อีกด้วยนะ
ใครที่อยากจะไปดูความน่ารักของเจ้าหมูป่าแม่น้ำแดง
ก็ไปกันได้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะแยะมากมาย
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศที่เขามีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยว
สนุกถูกอกถูกใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไปกันได้เป็นครอบครัวค่ะ

พิเศษมีความน่ารักที่แปลกโดยมาโชว์ให้ดู
ถูกต้องนะคะจริงแล้วคือที่สวนสัตว์เนี่ยก็จะมีสัตว์แบบเยอะแยะมากมายแหละ
แต่ว่าหมูป่าแม่น้ำแดงเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าเป็นสัตว์มงคลของชาวจีน
ก็คือต้อนรับช่วงตรุษจีนนี้บางคนก็อาจจะไปกันหลายวันหน่อยนะ
ถ้าจะไปเชียงใหม่ก็คือไปตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมจันทร์
คารก็หยุดยาวกันไปก็มีเหมือนกันบางคนก็เออใช่ไปไหว้ก่อน
หรืออะไรแบบนี้แล้วก็ไปเที่ยวทีหลังขึ้นดงขึ้นดอยใช่ไหมถูกต้องค่ะ
ไปเชียงใหม่ก็ไปดูแบบสวนสัตว์แล้วก็ไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานใช่ไห่ มแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกเยอะแยะเลยให้ไป สูดอากาศบริสุทธิ์กัน ใชอืม ครับ เนี่ยไปเชียงใหม่ทั้งทีนะต้องไปให้มันคุ้มเ พราะเชียงใหม่ก็มีที่เที่ยวเยอะโดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบที่จะไปดูสัตว์ ค่ะ